คุณผู้ชมคะสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นล่าสุดวันนี้

มีผู้เสียชีวิตยี่สิบหกศพนะคะ
สามรายล่าสุดเนี่ยมีหนึ่งในสามอายุเขาแค่ยี่สิบแปด
เขาก็เสียชีวิตนะคะเป็นรายที่ยี่สิบสี่นะคะถ้าจะนับ
แบบนี้เรามียี่สิบหกรายแล้วที่เสียชีวิตรายที่ยี่สิบสี่เนี่ยเขาอายุยังไม่เยอะค่ะ
อายุยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเองเป็นผู้ชาย ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
มีประวัติว่าเพื่อนร่วมงานของภรรยาติดโควิดสิบเก้าเขาเริ่มป่วยตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะคะ
มีอาการไอมีไข้เจ็บคอเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแต่อาการไม่ดีขึ้นก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ
เมษายนไข้สูงค่ะอุณหภูมิเนี่ยประมาณ สามสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียสพอไปตรวจออกซิเจนในเลือดก็ลดลงเยอะเลยนะคะ
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ ส่งเก็บตัวอย่างตรวจปรากฏว่าผลออกมาว่าติดโควิด สิบเก้า
แล้วเสียชีวิตในวันเดียวกันเลยนะคะสี่เมษายนนะคะวันที่มีไข้สูงอาการเริ่มแบบหนักขึ้น
พอตรวจพบว่าเป็นโควิดสิบเก้าแล้วเสียชีวิตเลยเสียชีวิตตอนสี่ทุ่ม
ส่วนรายที่ยี่สิบห้าเป็นผู้ชายไทยอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวแต่เขามีโรคประจำตัวด้วยนะคะ
เป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็มีภาวะอ้วน
เริ่มป่วยตั้งแต่ยี่สิบแปดมีนาคม
ไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ
ตอนเข้าโรงพยาบาลตอนแรกเนี่ยมีอาการไอ
ปวดกล้ามเนื้อปวดหัวหนาวสั่น
มีนาคมเข้ารับการรักษาอีกทีนึง
แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นจนหนึ่งเมษายนค่ะ
ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลเดิมนอนโรงพยาบาล
มีอาการปวดกล้ามเนื้อหายใจลำบาก
เมษายนผลตรวจออกมาว่าติดโควิดสิบเก้า
และเสียชีวิตในวันที่สี่เมษายน

ส่วนรายที่ยี่สิบหกค่ะ
เป็นผู้หญิงนะคะอายุห้าสิบเก้าปี
มีอาชีพค้าขายแต่เขาก็มีโรคประจำตัวเหมือนกัน
เบาหวานค่ะก่อนหน้านี้มีประวัติ
ไปเล่นการพนันหลายแห่งเลยในพื้นที่กรุงเทพ
แล้วก็เจอคนเยอะ เริ่มป่วยยี่สิบเก้ามีนาคมนะคะ ครับ

แห่งหนึ่งในกรุงเทพในวันที่หนึ่งเมษา
อาการแรกรับเนี่ยไม่มีไข้เลยคุณผู้ชม
คนนี้ไม่มีไข้มีแค่อาการหอบเหนื่อย
ออกซิเจนในเลือดลดต่ำลงผลเอ็กซาเรย์
พบว่าปอดอักเสบรุนแรงคุณหมอส่งตรวจ
ก็พบว่าติดโควิดสิบเก้าเสียชีวิตในวันที่สองเมษายน
ถ้าดูวันที่เริ่มป่วยกับวันที่เสียชีวิตเนี่ย
เวลาจะไม่ค่อยเยอะมากนักคุณหมอบอกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
คือจริงแล้วถ้าป่วยด้วยโรคโควิด๑๙
ถ้าแบบกว่าจะเสียชีวิตจริงเนี่ยมันใช้ระยะเวลา
ถ้าใครมีโรคประจำตัวระยะเวลานั้นมันจะหดสั้นขึ้นมา
คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขพยายามย้ำเตือนก็คือเรื่องของ
การระวังไม่ให้ผู้สูงอายุติดเชื้อ
เพราะส่วนมากสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
มีโรคประจำตัวกัน ก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิต
ส่วนคนที่จะเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อ
แล้วเอาเชื้อไปติดผู้สูงอายุที่สุดก็คือกลุ่มคนวัยทำงาน
กว่าสามสิบกว่าไปทำงานนอกบ้าน
กลับมาที่บ้านมาเจอคุณปรุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่บ้าน

แต่พอวันนี้มีผู้ชายไทยอายุยี่สิบแปดปีเสียชีวิต
นั่นหมายความว่าแม้กลุ่มคนทำงานไว้ปกติ
ยี่สิบ สามสิบ ติดเชื้อก็มีโอกาสเสียชีวิตได้
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ด้วยความที่เขาก็มีโรคประจำตัวด้วยนะ
เป็นส่วนหนึ่งนะแต่สิ่งที่เราจะพูดก็คือ
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณต้องระวังเอาไว้ก่อน